พาไปที่เชียงใหม่ที่นั่นสวนสัตว์เชียงใหม่เขาเปิดเมืองเมืองหิมะ ที่หนาวแบบว่าติดลบสิบองศา เฮ้ย
ไปหนาวให้สะใจถึงไส้ติ่งกันไปเลย ที่นี่ฮะทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ท่านเปิดเผยว่าโครงการเมืองหิมะ
ซึ่งมีการจำลองหิมะเทียมที่ตกมาเหมือนจริงเลยนะมันจะพ่นฟี่ฟี่ฟู่ฟู่ออกมา
เด็กชอบเลยอะ นี่ไง ชอบมากสิ นี่แล้วได้เล่นสไลด์ด้วย สไลด์ที่ไม่ต้องไปถึงอีสาน เออ
แต่ก็สามารถเล่นได้ ก็แปลว่าไม่ใช่สไลเดอร์แต่เป็นสไลด์เจ้า

สไลด์
มันระยองแล้ว เอามาปนกัน อย่าโยนเร็วดิ

อยากไปทำไง ถ้าอยากจะไปนะครับผมบอกนิดเดียว
ติดต่อเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็บอกว่า
ไปเนี่ยนะครับจะมีค่าเข้าชมเนี่ยนะฮะประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาท
เปิดแปดโมงครึ่งจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา

ชอบมากเลยอะ ดีดี

อากาศจะเย็นอีกกี่วันก็ไม่รู้เนอะ